เวลาที่เราเข้าห้างโดยเฉพาะจะไปฝากเงินเราก็จะรู้กันใช่ไหม
แว่นตาเอ่ยหมวกกันน็อกเอ่ยหมวกที่ใส่ต้องถอดถูก
ต้องไม่ได้เลยเข้าห้างอะ
นั่นน่ะสิแต่ว่าผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเนี่ยจะรีบไปฝากเงินในห้าง
ก็เลยไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกทีนี้พอเจอเจ้าหน้าที่
อ้าวเจ้าหน้าที่มาเตือนพอมาเตือนทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ตำรวจก็อ้างเหมือนกันตำรวจชักปืนมายิงอ้างว่าจะระงับเหตุค่ะ

ว่าจะดียิงกูเนี่ยเนี่ย อ๋อนี่นี่ใช่ไหม

โอ้ยเนี่ยอันนี้ผู้ชายคนนี้ที่จริงเขาเข้ามาในห้าง
เขาจะไปฝากเงินกับตู้อัตโนมัติของห้างแต่เห็นไหมเจ้าหน้าที่คือเดินตามมาตลอดเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรเขาใส่หมวกกันน็อกอยู่ ใส่หมวกกันน็อกอยู่แบบนี้
เข้าไปในห้างก็ยังไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกไง

ใช่คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ระวังเรื่องความปลอดภัยดูแลเรื่องความปลอดภัย
แต่ว่ากลายเป็นผู้ชายคนนั้นเข้ามาในห้างกับเพื่อน
แล้วตำรวจมาประกบกลายเป็นตามทุกฝีก้าวเห็นไหม
ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนตำรวจก็ตามตามแล้ว ไม่ไหวอะ
คือทำไมต้องมาตามขนาดนี้ด้วยหันไปมีปากเสียงกัน
ออกนอกประตูห้างเมื่อกี้เป็นภาพด้านนอกห้างก็ยังเถียงกับตำรวจอยู่นะคะ
แล้วมันมีเสียงปั้งขึ้นมา ผู้ชายเสื้อดำคนที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยบาดเจ็บนะเนี่ย
มุมนี้ที่ยืนเถียงกันอยู่อะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้าง

ช่วงเย็นเย็นที่ผ่านมาทีนี้คนเจ็บ

โดนตรงข้อเท้าที่เท้าซ้ายค่ะ
กู้ชีพก็ต้องประถมพยาบาลนี่ตรงฝั่งเท้านะเท้าด้านซ้าย
ต้องปฐมพยาบาลนำตัวนายอากรส่งโรงพยาบาล
ถามว่าคนที่ทำที่ยิงปืนคือใคร
คือร้อยตำรวจโทพันเตบัววิชัยสินรองสารวัตรจราจรค่ะ
ซึ่งตำรวจปฏิบัติงานสายตรวจที่สภ.คลองหลวง
ก็ต้องถูกเชิญตัวกลับโรงพักแหละไปสอบซิว่าเหตุการณ์นี้มันคืออะไร
ฟังจากเพื่อนคนเจ็บเพื่อนคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังว่า
ผมเป็นพนักงานส่งพัสดุเอกชน
ทีนี้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอาตังค์มาฝากปกติเลย
แล้วพอเจอตำรวจนายนี้ก็มาโวยวายใส่
มาบอกว่ารีบมาฝากตังค์เดี๋ยวทำ

ปกติมาฝากที่ตู้อัตโนมัติประจำ

จังหวะเด็กนักเรียนยังเพิ่งเดินสวนมานิดเดียวค่ะ

โดนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นจะทำยังไงถูกไหม
ทีนี้ตำรวจนายนี้ค่ะพอเอาตัวมาที่โรงพัก

เป่าเสร็จแล้วปื๊ดเอาขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
ดื่มมาไหมพี่ เครื่องตรวจวัดออกมา
มันขึ้นมาว่า ศูนย์ ศูนย์ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนะคะ โฟกัสหน่อย โอ้ศูนย์ เลย
แต่ก็ต้องส่งให้ฝ่ายสอบสวนสอบปากคำตามขั้นตอนต่อไป
แล้วเราไปถามผู้กำกับไงผู้กำกับสพคลองหลวง
พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ท่านบอกว่า
คือทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะนายอากร

ร้อยตำรวจโทพันเตก็เข้าเวรดูแลความปลอดภัย
ที่ธนาคารที่ร้านทองในห้าง

พอไปทำหน้าที่ประกบเฝ้าระวังเหตุ

เคยเกิดเหตุการณ์เคยเกิดเหตุการณ์ชิงทรัพย์มาแล้วสามรอบ
ตำรวจเขาเลยบอกว่าอ้าวก็ผมมาดูแลความปลอดภัยอะผมเห็นแบบนี้ผมก็ต้องเฝ้าระวังเอาไว้ก่อน ใช่แล้วทีนี้พอมีปากเสียงกันทะเลาะกันก็ ก็เป็นการป้องปรามเหตุไว้ก่อน
กลายมาเป็นชักปืนยิงไงตอนแรกดอมยัง
ว่าเอ๊ะปืนลั่นหรือเปล่า คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย นั่นน่ะสิ
ก็ทางผู้กำกับบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ

ตำรวจตำรวจนายที่ไปดูแลความปลอดภัยแล้วมีเหตุเนี่ยนะ
ร้อยตำรวจโทพันเตก็ต้องโดนตั้งคณะกรรมการสอบ
ว่าที่ยิงปืนยิงปืนเพื่อป้องกันเหตุมันเกิดเหตุขึ้นหรือยัง
หรือการกระทำนี้มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ถ้าเกิดผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมายต่อไปด้วย
คุณผู้ชมลองคิดสิว่าข่าวที่น้ำแข็งเล่าไปเนี่ยสาเหตุต้นเรื่องเลย
มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอะไร ตัดสินใจได้เก็บไว้ในใจก็ได้ นั่นน่ะสิ
แต่ลองคิดสิว่าไอ้ที่เป็นเรื่องบานปลายเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ผมรีบอะผมรีบผมใส่หมวกกันน็อกอยู่
พี่เบิร์ตเข้าใจไหมผมรีบผมไปฝากเงินในตู้แป๊บเดียว